คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะน่าเห็นใจนะคะ
พี่สาวร้องสื่อขอความเป็นธรรมหลังจากที่น้องชายถูกวัยรุ่นใช้ลูกดอกแทงปลาค่ะ
แทงข้างหลังทะลุถึงปอดเลยนะคะน้องชายเนี่ยอาการสาหัส
แต่คนก่อเหตุเนี่ยยังปฏิเสธค่ะไม่ยอมรับทั้งที่ว่ามีคนเห็นเหตุการณ์
แล้วพยายามที่จะวิ่งเต้นล้มคดีโดยใช้คนที่มีอิทธิพลในท้องถิ่นเนี่ยมาช่วยเคลียร์คดีค่ะ
พี่สาวบอกว่าไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดแบบนี้ต้องร้องสื่อแล้วล่ะค่ะ
พี่สาวของคนเจ็บชื่อว่าคุณรัชดาพรวายุกันอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
เป็นชาวบ้านที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรำมาร้องขอความเป็นธรรมต่อสื่อมวลชนแบบนี้ค่ะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าน้องชายที่ชื่อว่าประสบชัยอายุ ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศพอดี
ถูกวัยรุ่นต่างหมู่บ้านใช้ลูกดอกยิงปลาแทงจากด้านหลังทะลุปอดได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณข้างสระน้ำบ้านโพดอนหวาย คืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สามสี่ คืนแล้วนะคะ

ตอนนี้น้องชายยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
ถึงแม้กระนั้นก็ตามแต่ผู้ก่อเหตุกลับปฏิเสธทั้งทั้งที่ก็รู้จักกันนะคะ
นี่นะคะ สภาพของน้องชายเธอนะคะ ต่อมาเธอตัดสินใจไปแจ้งความต่อตำรวจที่โรงพักเมืองบุรีรัมย์นะคะ
จากนั้นตำรวจเองก็ทำหน้าที่ด้วยการเรียกตัวผู้ต้องสงสัยสี่คนรวมถึงนายน้อยเนี่ย
ผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุโดยเฉพาะนายน้อยเนี่ย
ให้การปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
แล้วก็อ้างว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคือนายน้อยเนี่ยอ้างว่าตัวเองอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
แต่ก็มีพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์ว่านายน้อยนั่นแหละเป็นคนก่อเหตุ
เฉพาะน้องชายเนี่ยเห็นหน้านายน้อยชัดเจนเลยนะคะ
และที่สำคัญนายน้อยเนี่ยยังเก็บลูกดอกที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
กลับบ้านไปด้วยอะ พี่สาวย้ำเลยนะคะว่าผู้ก่อเหตุพยายามที่จะวิ่งเต้นเพื่อล้มคดี ครับ
ครั้งแรกที่ไปพบตำรวจเนี่ยทางกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ได้พาผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มาช่วยเคลียร์คดีด้วย
เธอก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งสืบสวนหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
เอาล่ะอีกฝั่งหนึ่งเธอเองก็พยายามที่จะมาร้องสื่อมวลชนด้วยนะคะ